ที่เนี่ยฮือฮาเพราะว่าไปพบกับวัตถุโบราณห้าชิ้นนี่ก็เก่าแก่อายุนับพันปีเลยนะคะอยู่ใต้กุฏิหลวงพ่อทองเจ้าอาวาสวัดหลวงอรัญค่ะ
ไปดูซิว่าเอ๊ะของโบราณที่เจอมันคืออะไรนะจ๊ะตามไปเลยชาวบ้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
เขากำลังช่วยกันทำความสะอาดเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้นะคะเป็นวัตถุอะไรบางอย่าง
เป็นวัตถุโบราณถูกขุดพบอยู่ใต้กุฏิพระครูวิชิตเขมากรหรือว่าหลวงพ่อทองเจ้าอาวาสวัดหลวงอารัน
ซึ่งท่านมรณภาพลงไปแล้วสิริอายุหนึ่งร้อยปี
วัตถุโบราณที่ขุดพบได้มีห้าชิ้นประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะคะแท่นฐานโยนีสำหรับตั้งศิวลึงอะค่ะ
เป็นแท่นที่วางศิวลึงขนาดกว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตรยาวห้าสิบเซนติเมตรและสูงห้าสิบเซนติเมตร
เสาหินศิลาแรงแกะสลักเป็นเสาประดับขอบประตูปราสาทขอมโบราณ
ขนาดยาว๑๒๐เซนติเมตรอีกหนึ่งชิ้น
ไปเจอกับเสาหินศิลาแรงแกะสลักเป็นเสาประดับขอบประตูปราศาสตร์ขอโบราณ
ขนาดยาวสักสี่สิบเซนติเมตรอีกหนึ่งชิ้น ครับ
เจอทับหลังหินศิลาแรงขนาดยาวประมาณเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งชิ้น ห้า ยังไง โอ้ย
หินศิลาแรงแกะสลักหน้าพรมพักขนาดสามสิบเซนติเมตรจำนวนอีกหนึ่งชิ้น
ทั้งหมดเนี่ยห้าชิ้นที่ขุดเจอนี่เป็นของสำคัญนะเป็นโบราณวัตถุที่มีเรื่องราวมากมาย
คุณนันทวันทัพทิมเทศลูกศิษย์หลวงพ่อทองนะคะคุณพี่เสื้อเทาคนนี้บอกว่า
หลังจากหลวงพ่อมรณภาพไปลูกศิษย์เข้ามาทำความสะอาดกุฏิค่ะ
แล้วก็มีหลานหลวงพ่อมาบอกว่าใต้กุฏิมีวัตถุโบราณซ่อนอยู่นะ
เข้าไปดูปรากฏว่าเจอคุณ เจอจริง เจอจริง
แต่มันมีน้ำหนักมากไงเพราะว่าสิ่งที่เจอเป็นหินศิลาแรงทั้งนั้นเลย
ยกเองไม่ได้ต้องใช้แรงทหารพรานกว่าสิบนายมาช่วยยก

ลูกศิษย์ลูกหาเลยต้องมีการจุดทูปบอกหลวงพ่อค่ะ
พอจุดทูปบอกหลวงพ่อเหล่าทหารพรานยกออกมาได้ทั้งหมดห้าชิ้น

ยังมีอีกเหรอ ยังเหลืออีกหลายชิ้นที่ไม่สามารถเข้าไปเอามาได้
เนื่องจากว่าพื้นใต้ถุนกุฏิเตี้ยเกินไป
โอ้ใช่มันลำบาก ใช่ทางด้านหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊อกธมนะคะ
เขาก็ระบุว่าโบราณวัตถุบางอย่างบางชิ้น
อาจจะมาจากปราสาทสะดกก๊อกธมนะ
อย่างเช่นพวกแท่นโยนีแล้วก็เสาหินอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปะสมัยบาปวนอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี

ส่วนทับหลังเนี่ยคาดว่าจะมีอายุมากกว่าด้วย
แต่ยังไม่ได้ทราบแหล่งที่มาชัดเจนนะคะ
น่าสนใจ ใช่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
อาจจะเป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้
เบื้องต้นตอนนี้ส่งโบราณวัตถุต่างห้าชิ้น
ไปให้สำนักโบราณคดีกรมศิลปากรตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวรอตรวจสอบว่า

หรือเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยปราศาสสะดกก๊อกธมจริง
ถ้าหากว่าได้ทำการศึกษาเรียนรู้แล้วมีข้อมูลชัดเจนแล้ว